หลังเกิดเหตุตำรวจสภบางพีพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบอุบัติเหตุนะฮะก็เป็นรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อยาวมาก
บรรทุกเหล็กมาไอ้ลูกพ่วงจู่ๆมันหลุดแล้วมันก็คว่ำแบบนี้พลิกขวางถนนอยู่ สองสาม ช่องจราจรเลยค่ะ
บนถนนเทพรัฐหรือว่าบางนาตราดช่วง ช่องทางที่ฝั่งมุ่งหน้าไปชนบุรีครับ
กิโลเมตรที่สิบห้าตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีสมุทรปราการ
คือตัวพ่วงเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะเป็นสีขาวตัวหัวของมันเนี่ยนะฮะเป็นสีขาวนะฮะ
ทะเบียน เจ็ดหนึ่ง หกสองหกสี่ ระยอง ส่วนลูกพ่วงที่มันหลุดไปเนี่ยนะฮะเป็นเลขทะเบียน เจ็ดหนึ่ง หกเก้าหนึ่งศูนย์ ระยองเหมือนกัน
มันหลุดออกจากกันนะครับทีนี้เนี่ยสภาพเนี่ยก็อย่างที่เห็นว่ามันขวางแล้วเศษ
เหล็กก็กระจายเกลื่อนพื้นเลยลูกพ่วงก็พังยับเลยนะซุ้มล้อจะหลุดอยู่แล้วอะ
นะจนล้อเนี่ยกระเด็นไปไกลกว่าสิบเมตรเลยนะตำรวจก็ต้องปิดการจราจร
เพราะว่าค่อยได้ไปทีละช่องทีละช่องรถทีละคันทีละคันผ่านไป
แล้วคุณดูสิคือกว่าจะเคลียร์พวกเศษเหล็กต่างแล้วเห็นบอกว่าน้ำหนักมันเยอะมาก
เมื่อกี้ที่คุณบอกเท่าไหร่นะ โอ้ ห้าสิบตัน แล้วดูล้อสิฮะ
หลุดออกมาเลยจากรถนะครับ นะฮะน้ำหนักอย่างที่บอกว่าเศษเหล็กรวมแล้วมากกว่าห้าสิบตัน ค่ะ
นะฮะโอ้โหทีนี้เนี่ยก็ต้องจัดการให้เสร็จสับใช้เวลานานมากกว่าจะคืนคืน
พื้นผิวจราจรได้เนี่ยคุณผู้ชมเพิ่งจะคืนได้เมื่อเช้านี้เองนะ
เกิดตอนห้าทุ่มกว่านะครับ
ขออภัยเฮือนชาศรีนะฮะอายุสามสิบสามปี
เป็นชาวนครปฐมก็บอกว่าโอ้ผมก็ขับรถเอาเศษเหล็กห้าสิบกว่าตันเนี่ย
จากนครปฐมเดี๋ยวจะไปส่งที่มรยองนะใช้เส้นทางนี้แหละนะ
หน้าไปชนบุรีก่อนพอถึงจุดเกิดเหตุไปมองกระจกมองข้างเฮ้ย
ส่วนท้ายพ่วงมันหลุดออกไป ทำยังไงดีอะแล้วมันก็คว่ำเลย
นะฮะมันหลุดออกจากตัวหัวพ่วงแล้วก็คว่ำไปเลยเคราะห์ดีนะ
ได้มีรถผ่านมาในตอนนั้นไม่ได้ทำให้ใครชนเลย
แล้วแต่ว่าส่วนตัวหัวแม่มันเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะขับต่อแล้วก็ชิดซ้ายได้
นะฮะแต่เบื้องต้นสันนิษฐานว่าไอ้ตัวล็อกระหว่างตัวหัวกับตัว
ตัวไทยพ่วงเนี่ยมันหลุดออกจากกันคุณผู้ชมมันชำรุดนะฮะ
ก็เลยหลุดออกไปทีนี้ก็ต้องมีการประสานทางด้านของโรงงาน
นำรถบรรทุกมาเร่งเก็บกู้เศษซากเหล็กที่เอาไปกองไว้ข้างทางก่อน
นะฮะแล้วก็ล่าสุดเมื่อเช้าก็มีการเปิดพื้นผิวการจราจรแล้วนะครับ
ไปฟังเสียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ ผมขับมาเลนกลางเงี้ย แล้วคราวเนี้ย
ลูกมันหลุดปุ๊บผมมองข้างเนี่ยมันมันเป็นมาโดนแถบนี้แล้ว ไม่ได้โดนรถอะไรครับ แต่ไม่ได้โดนรถอะไรใช่ไหม
ขับมาจากไหนจะไปไหนครับ ก็มาจากนครปฐมจะไปลงระยองครับ ระยองเป็นเศษเหล็กทั้งหมดเลย
หนักประมาณเท่าไหร่ ใช่ครับ น้ำหนักประมาณเท่าไหร่
น้ำหนักห้าสิบเก้าสิบโล

แล้วก็ไม่ได้มีรถมาชนซ้ำจนเกิดอุบัติเหตุ
สุดท้ายตำรวจก็เชิญตัวคนขับไปสอบประคำเพิ่มเติมต่อไป
ว่ามันเกิดจากคุณติดส่วนที่มันพ่วงกันไม่ดีหรือเปล่าหรืออย่างไรนะครับ ค่ะจริงๆประเด็นของการเกิดอุบัติเหตุมันมีอยู่สามอย่างคือ
คือสภาพรถพร้อมไหมและสามคือพื้นผิวสภาพถนนนั่นเองนะคะ เหตุการณ์นี้ ครับ